ก็รู้สึกเหมือนยังไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงอะค่ะแต่ก็พยายามทำใจ ให้มันดีขึ้น
เพราะว่าก็ยังที่บ้านก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่อีกก็ต้องช่วยกัน

จริงคือน้อง ร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
มีปัญหาแบบคือเขาจะมีภาวะเครียดอะค่ะซึมเศร้า
แต่ว่า ขอแก้นิดนึงเห็นแบบบางทีเขาบอกว่ามีปัญหาความรักคือจริงไม่มีเลย
คือน้อง แฟนน้องรักกันมากแล้วก็ที่บ้านคือแบบรักเขาทุกคนแล้วก็
จริงมันเป็นภาวะของความเจ็บป่วยทางกายอะค่ะ

ก็ก็มีอาการ กับทางครอบครัวก่อนหน้านี้เคยได้ทราบอาการของน้องมาก่อนหรือพูดคุยกับน้องบ้างไหม
จริงรักษาอยู่อะค่ะคือทุกอย่างมันกำลังดีขึ้น

แต่ว่าเรื่องบางอย่างเราก็กะเกณฑ์ไม่ได้นะคะ
ก่อนหน้านี้มีสัญญาณอะไรไหมครับ
ก็ไม่ค่ะจริงมันเป็นเรื่องของการเจ็บป่วย
จริงต่อเนื่องมาจากเขาผ่าตัดหลังหลังเขาเจ็บ

ในการฟื้นฟูแต่ในช่วงช่วงนั้นจนถึงวันนี้
คือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากทำงานอยากใช้ชีวิตปกติ
ก็เราก็เชื่อว่ามันจะหายค่ะ
เขาออกมาทำธุระอะไรไหมครับผม
ก็ ก็จริงๆเขายังใช้ชีวิตปกติอะค่ะแต่เราเราไม่รู้จริงๆว่าว่านาทีนั้นน้องคิดอะไร พี่จ๋าได้อ่านจดหมายที่
น้องไม่ได้เขียนจดหมายนะคะไม่ได้มีจดหมาย

ก็อ่านตอนอ่านตอนนั้นเลยเดี๋ยวนั้นเลย
ไปเดี๋ยวนั้นเลย
ก็วันนี้ทุกคนนะคะครอบครัว เพื่อน คนที่ทำงาน
เพื่อนจ๋าเพื่อนน้องเพื่อนพ่อเพื่อนแม่ก็ตั้งใจมาส่งเขา
ก็จะเอาของที่เขาชอบให้เขาไปด้วย
แล้วตุ๊กตาก็เป็นของของแฟนเขาที่เขาให้อะค่ะแล้วเขาก็
เขารักตัวนี้มากค่ะ
เมื่อกี้ก็บอกน้องบอกว่าให้น้องไปสบายก็ไม่ต้องห่วงอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวทางบ้านก็เราดูแลกันได้อยู่แล้วเดี๋ยวจาก
พ่อแม่แล้วคืออยากบอกว่าทุกคนก็รักเขามาก
แฟนเขารักเขามากพ่อแม่จ๋าเพื่อนทุกคนรักเขามากก็
ก็แต่ว่าจริง เขาก็คงจะมีความสุขอยู่ในที่ที่เขาเลือกอะค่ะ
ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
ก็เป็นไปตามผลก็มีผลชนสูตรนะคะคงขอ

สวดห้าวันค่ะสวดที่วัดพระศรีก็สาระสิบห้า
สวดห้าวันแล้วก็เผาวันที่หกค่ะ
ผัดกันนะคะจริงวันในระหว่างวันมันก็ต้องมีช่วงหนึ่งที่คนนี้อ่อนแอ
ตอนที่เขาอ่อนแอเราก็ต้องพยายามเป็นหลัก
ในตอนที่เราก็มีฟิลที่แบบเราคิดถึงน้องเรามีน้องคนเดียว
ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยดูแล
แล้วก็มันกล่าวว่ามันกระทันหันนะคะมันก็ต้องค่อยทำใจอะ
เราก็ยอมรับแล้วก็ทำให้มันดีขึ้น